คำวิงวอนของธุรกิจแท็กซี่
มาดูน้ำตาของการที่จะต้องปิดร้านที่เปิดมากว่าสามปี
เป็นคาเฟ่น้องหมาครับร้านกาแฟน้องหมาน้องหมา
ขาดทุนเดือนละเจ็ดแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นตอนนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยหลักล้านครับสองล้านเข้าไปแล้ว
เจ้าของร้านบอกไม่ไหวต้องปิดแล้ว
เป็นคาเฟ่น้องหมาเปิดให้บริการมาสามปีแล้วนะครับ
ลูกค้าชาวไทยชาวต่างชาติเมื่อก่อนเยอะนะครับมาอุดหนุนนะฮะ
พอทราบข่าวว่าจะปิดให้บริการเนี่ยก็มากันนะครับ
นางสาววรรณลักษณ์บุญศรีโรธเจ้าของร้านให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลย
เดือนละเจ็ดหมื่น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บวกไปบวกมาตอนนี้เกือบสองล้านแล้วครับนะฮะ
รับภาระไม่ไหวอีกต่อไปแล้วต้องปิดกิจการ
และเธอต้องหาคนที่จะรับดูแลน้องหมาสิบแปดตัวจากทั้งหมดยี่สิบแปดตัว
โดยเธอเนี่ยจะเลี้ยงไว้สิบตัวจริงใจของเธออยากจะเลี้ยงไว้ทั้งหมดนะครับ
แต่เนื่องจากเป็นบ้านจัดสรรครับก็มีข้อกำหนดนะฮะ
ประกาศทางเพจแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับอย่างดีขนาดนี้
คนไทยคนต่างชาติติดต่อเข้ามาเยอะเลยสี่สิบราย
เดี๋ยวเธอจะประกาศผลว่าใครจะได้น้องหมาเธอไปเลี้ยงบ้างนะครับ
วันที่สิบห้าสิงหาคมนี้ที่ร้านคาเฟ่หมานี่แหละ
แล้วก็จะปิดบริการในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะ
เธอฝากอะไรถึงคนที่จะรับลูกของเธอไปเลี้ยงลองฟังดูฮะ
ก็อยากให้รักลูกหนูเหมือนที่หนูรักเพราะว่าหนูรักรักลูกเหมือนกับเหมือนกับลูกเลย
เหมือนกับลูกเหมือนกับคนคนหนึ่งเลย
ค่ะก็อยากให้ เลี้ยงน้องไปจนตลอดอายุไขน้อง
อย่าทอดทิ้งน้องเพราะว่าหมาไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของได้บ่อยๆ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ต้องการรับน้องหมาไปเลี้ยงนะครับ

ต้องมีใจรักน้องหมาสามารถเลี้ยงน้องได้ตลอดชีวิต
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีรั้วรอบขอบชิดนะครับมีพื้นที่ให้มันวิ่งเล่นสามนะฮะ
ไม่ให้ฟาร์มนะครับไม่ให้ไปทำพันธุ์ต่อเด็ดขาด
มีเงินดูแลน้องเช่นเรื่องค่าอาหารค่าวัคซีน
หมาใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องส่งความเป็นอยู่ของน้องหมาให้ทราบ

ต้องวางเงินมัดจำค่าตัวน้องหมา
หากทำตามกฎิกาได้ครบหกเดือนจะคืนเงินให้ครับ
เป็นชาวอำเภอสรรกำแพงนี่แหละเล่าบอกว่า
ที่บ้านก็เลี้ยงน้องหมาหนึ่งตัวพันพุดเดิ้ลผสมมอชีสนะฮะ
หลังทราบข่าวจากทางเพจก็ได้เดินทางมาจะขอรับน้องหมาพันธอมปอมไปเลี้ยง
โดยยินยอมทำตามเงื่อนไขหกข้อที่ผมอ่านไปทุกประการครับ